วานนี้บ่ายสามโมงเนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ
มีโกดังพลุที่นราธิวาสระเบิดครับ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบราย
แต่อาจจะมากไปกว่านี้เพราะว่ามีผู้สูญหายด้วย
แล้วก็มีคนที่เจ็บสาหัสมากกว่าสิบคน
ชาวบ้านถ่ายวินาทีไว้ได้ครับ

รัศมีห้าร้อยเมตรนะที่ได้รับผลกระทบจากแรงระเบิด

พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยสูงเลยครับ
เป็นโกดังเก็บพลุประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟของร้านวิรวัฒน์พาณิชย์ครับ
กลางตลาดมูโนะพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอสุไงโกลกที่นราธิวาส

ก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนครึ่งกิโลนะรัศมีนะครึ่งกิโลพังราบเลย
เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังทหารตำรวจกู้ภัย
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสุไหงโกลก

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงในพื้นที่เนี่ยก็เจอชาวบ้านที่เขาอพยพกัน
อพยพคนในครอบครัวหนีตายออกมาจากบ้าน
แต่ระหว่างอพยพอยู่เนี่ยคุณผู้ชมมันยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นเรื่อยอยู่เลยนะ

แล้วบ้านผู้คนก็เสียหายอย่างหนักบางหลังเนี่ยอยู่ไม่ได้ฮะแบบนี้
อย่างบ้านหลังนี้คุณผู้ชมนี้ให้ดูภาพ มุมสูงครับ ค่ะ โอ้โฮ
รัศมีมันกว้างแบบนี้ เลยครับใช่
รวมแล้วเกือบหนึ่งร้อยหลังที่เสียหายไป
ตลาดก็เสียหายครับโรงพักสพมูโนะรถยนต์มอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านของตำรวจเนี่ย

ส่วนบริเวณโกดังที่เกิดเหตุก็แรงระเบิดเนี่ยทำให้เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่คุณผู้ชมดูสิ
ที่เห็นอยู่จากมุมสูงอาจจะดูไม่ออกว่ามันลึกขนาดไหน
นั้นสามเมตรนะกว้างห้าเมตรครับ
มีดอกไม้เพลิงที่ยังระเบิดต่อเนื่องด้วยตอนนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟควบคุมไม่ให้มันลุกลามไปมากกว่านั้น
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงระเบิดดังมาก ค่ะ
มันดังถึงขนาดนึกว่ามีระเบิดอะเหมือนมีคนมาทิ้งระเบิด

บางคนได้แค่หลบไปอยู่ตามแต่ละมุมของบ้านครับ
มันดังมากเลยมันมันเหมือนกับมาทิ้งระเบิดกับ
มันอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
คือมันเป็นชั่วโมงกว่าจะกว่าจะหมดอะ

คือมันหนีมันหนีมันชุนละมุนอะ
อ๋อชุลมุน เออก็กอดกันอยู่กอดกันไปอยู่มึงนู้น
นี่ครับชาวบ้านเขาบอกเลยทำอะไรไม่ถูกเลย
ได้แต่แยกย้ายกันไปคนละมุมแล้วก็หลบตรงนั้นตรงนี้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตมีสิบราย

เป็นผู้ใหญ่แปดรายแล้วก็เด็กสองรายครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ไปดูรายชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเนี่ยนะ
เด็กอายุสี่ปีกับเด็กอายุสี่เดือน
เด็กหญิงอามีลีนดอเลาะเนี่ยนะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้
อันนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตจากทางสำนักประชาสัมพันธ์
เขตหกของกรมประชาสัมพันธ์สวทสุไหงโกลกเนี่ยนะคะ
แล้วเพิ่งอัปเดตข้อมูลเนี่ยเมื่อตอนสามทุ่มที่ผ่านมา
โอ้โหเด็กเล็กอะสี่ขวบเองแปดเดือนเอง
ภาพเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตจากการโดนไอ้กำแพงปูนนะพี่น้ำแข็ง
มันทับลงมาครับแล้วก็ซากปรักหักพังที่มันทับจากการที่บ้านเนี่ยโดนแรงระเบิดเข้าไป
บางคนเนี่ยโดนแรงระเบิดอัดจนร่างฉีกขาดนะคุณผู้ชม
ดอมคิดดูสิเพราะว่ารายชื่อผู้เสียชีวิตนะ
ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเสียชีวิตทั้งหมดสิบศพใช่ไหม
แต่ยังมีอีกสามที่ผู้ชายเนี่ยยังไม่ทราบชื่อผู้หญิงยังไม่ทราบชื่อส่วนอีกหนึ่งศพเนี่ยไม่ทราบแม้กระทั่งเพศนะคะ
โอ้โหแสดงว่าแรงระเบิดมันอัดร่างรุนแรงจริงนะฮะ ใช่ค่ะ
มีผู้สูญหายที่ยังหาตัวไม่พบเนี่ยอีกสองรายบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบแปดคน แล้วคุณผู้ชมสาหัสถึงสิบห้าคนครับ
ก็กระจายกันไปถูกส่งไปหลายโรงพยาบาลครับทั้งโรงพยาบาลสุไหงโกลกแล้วก็มีโรงพยาบาลสุไหงปาดีโรงพยาบาลแว้งโรงพยาบาลสุขิรินโรงพยาบาลตากใบโรงพยาบาลเจาะไอร้องโรงพยาบาลบาเจาะโรงพยาบาลระแงะโรงพยาบาลจะแนะและโรงพยาบาลยี่งอครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็สั่งเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวนะที่ศูนย์กีฬาอบตมูโนะครับ
เพราะว่าบางคนนี่อยู่ในบ้านตัวเองไม่ได้แล้วอะไม่มีที่พักพิงไม่มีที่พักอาศัยก็ต้องมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็เอาเข้ากล่องกับน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้ช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นก่อน
มีชาวบ้านบางคนเนี่ย ก็อดไม่ได้ครับห่วงทรัพย์สินในบ้าน ไม่ยอมนอนที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวครับ

แต่สภาพตอนที่กลับไปดอมอยู่แบบนี้มันนอนไม่ได้แล้ว
ดูหลังคาดูฝ้าเพดานเปิดหมดแล้วอะ
สาเหตุการเกิดระเบิดมันเกิดจากอะไรล่ะ

เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากการที่มีช่างเนี่ยไปเชื่อมเหล็กต่อเติมทำชั้นเก็บของคุณผู้ชมคือเป็นหยุดยาว

เป็นหยุดยาวก็เลยไม่มีคนทำงานไม่มีคนในโรงงาน

กระเด็นไปติดกับกล่องกระดาษเก็บดอกไม้ไฟแล้วก็เก็บพวกพลุคุณผู้ชมที่ตั้งกองสุมๆสุมๆไว้เป็นกองใหญ่ก็เลยระเบิดขึ้นมาครับ
เจ้าของโกดังเนี่ยชื่อว่าคุณสมปองณกุลอายุ สี่สิบสอง ปี
ตอนเกิดเหตุเขาก็ไม่อยู่ด้วยนะเขาพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวต่าง
จังหวัดครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานแล้วก็เรียกตัว
คุณสมปองมาให้ปากคำแล้ว โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ค่ะ ลักลอบนั่นหมายความว่าไม่ได้รับอนุญาตนะ

ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่านอกจากลักลอบแล้วเนี่ย

โดยจากการข่าวเนี่ยทราบว่ามีการขนดอกไม้เพลิงเข้ามา
จะส่งออกประเทศเพื่อนบ้านครับ
แต่มาเกิดเหตุนี้ขึ้นก่อนจนเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและณ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบราย
ศูนย์หายสองและบาดเจ็บสาหัสถึงสิบห้าคนนะครับ
ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะคือทางด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ทางรัฐมนตรีมหาทัยเองบอกว่านอกจากพวกการเยียวยา

แพทย์พยาบาลด้านจิตเวช ต้องพูดคุยกับผู้ที่ได้รับผลกระทบเออใช่

แล้วเรื่องนี้ค่ะทางรองโฆษกนายก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกเนี่ยนะคะบอกว่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านทราบเรื่องตั้งแต่เมื่อวานแหละ
ห่วงใยประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็ตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เน้นย้ำทุกฝ่ายให้ดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ